คุณผู้ชมคะที่ชัยภูมิค่ะก็มีอีกหนึ่งเหตุสลดรับปีใหม่ สองพันยี่สิบสาม นะคะ
ไฟไหม้บ้านค่ะแล้วไม่ได้ไหม้แค่หลังเดียวนะคะลามไปบ้านข้างด้วยค่ะ
แล้วมีเจ้าของบ้านเป็นผู้หญิงติดอยู่ข้างใน สุดท้ายเธอถูกไฟคลอกเสียชีวิตนะคะ
ตีสี่ที่ผ่านมาค่ะตำรวจสพแก้งเคราะห์ในอำเภอแก้งเคราะห์จังหวัดชายภูมิ
ได้รับแจ้งเหตุไฟไหม้บ้านเรือนชาวบ้านหน้าโรงเรียนบ้านหนองไผ่งามนะคะ
และเทศบาลแก้งเคราะห์รวมๆแล้วสามคันและหน่วยกู้ชีพกู้ภัยสว่างพุทธธรรมสถานไปที่จุดเกิดเหตุ จุดเกิดเหตุเป็นบ้านเลขที่ห้าแปดสามนะคะไปถึงเนี่ย
นี้เลยคุณผู้ชมไฟมันโหมไหม้หนักมากแล้วก็ลามติดบ้านข้างไปเรียบร้อยแล้วอะค่ะ
ปัญหาในการดับไฟคือลมค่ะ
คืออากาศตอนนี้มันเย็นแล้วมันมีลมไหมคะ
ลมแรงด้วย ลมยิ่งพัดไฟยิ่งลาม
แล้วลมแรงมากจริงไฟมันก็เลยลามเร็วมากอะค่ะ
ยากต่อการดับไฟสองชั่วโมงกว่านะคะ
ถึงจะสามารถคุมเพลิงเอาไว้ได้ค่ะ
ข้ามคืนจนถึงสายสายอะ
ตรวจสอบเบื้องต้นบ้านที่ได้รับความเสียหายสองหลังเนี่ย
ไฟต้นเพลิงเนี่ยลุกลามมาจากชั้นล่างก่อนนะคะ

ในบ้านมีผู้ตายถูกไฟคลอกบนชั้นสองด้วย
ชื่อที่คำพรบุตตาเขียวอายุยี่สิบแปดปี

ส่วนคนอื่นหนีรอดออกจากตัวบ้านได้นะคะ
เบื้องต้นสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากไฟฟ้ารัดวงจร
ความเสียหายเบื้องต้นประเมินที่สองล้านบาทค่ะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจพิสูจน์หลักฐานเนี่ย
กำลังเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุนะคะว่า

แล้วก็จะต้องมีการประเมินมูลค่าความเสียหาย